ในเช้าวันนี้ในกรุงเทพนะฮะก็มีปัญหาเรื่องของหมอกลงเล็กน้อยนะฮะ

ตรวจสอบพร้อมกันเลยครับกับคุณคุปตนันวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
วันนี้จากการตรวจสอบเนี่ยนะครับโอกาสการเกิดฝนในพื้นที่กรุงเทพมหานครมี
แล้วก็เป็นฝนที่อาจจะตกหนักเป็นบางช่วงบางตอน

วันนี้ใครที่จะออกจากบ้านไปทำกิจกรรมกลางแจ้งในพื้นที่ต่าง
พื้นที่กรุงเทพมหานครก็ต้องเฝ้าระวังกันหน่อยนะครับ
เพราะว่าจากการคาดการณ์วันนี้โอกาสเกิดฝนในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
อยู่ที่ประมาณร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่นะครับ
ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าปัจจัยสาเหตุเกิดจากอะไร
รวมไปถึงพายุหนึ่งลูกตอนนี้พัฒนาเป็นโซนร้อนแล้ว
และที่สำคัญนะครับมีโอกาสที่จะพัฒนาความเร็วสูงสุดเป็นไต้ฝุ่นระดับที่หนึ่งเลยทีเดียว
ส่งผลต่อเมืองไทยของเราหรือไม่มาดูกราฟิกตรงนี้กันนะครับ
นี่คือภาพถ่ายดาวเทียมนะครับแสดงกลุ่มก้อนเมฆที่มีการก่อตัวขึ้นณขณะนี้
จะพบว่าตอนนี้มีกลุ่มก้อนเมฆค่อนข้างที่จะหนาตาในบริเวณพื้นที่ตอนกลางของประเทศไทยนะครับ
ส่วนก้อนเมฆที่เห็นอยู่นี้เป็นจุดที่มีฝนตกณขณะนี้นะครับ
ภาคเหนือก็แถวบริเวณทางฝั่งตะวันตกของภาคเหนือตอนล่างนะครับ
ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกนะครับ
อกจากนี้ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ
พังงาภูเก็ตกระบี่ตอนนี้ก็มีโอกาสเกิดฝนอยู่
ใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวเนี่ยนะครับก็ต้องตรวจสอบสถานการณ์ฝนด้วยนะครับ
รวมไปถึงต้องเฝ้าระวังเรื่องของสถานการณ์คลื่นด้วย

มีชื่อว่าขนุนนะครับความเร็วใกล้จุดศูนย์กลางสูงสุดอยู่ที่ หกสิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
มีทิศทางเคลื่อนที่เบี่ยงไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือเล็กน้อย

คาดการณ์ว่าในช่วงวันที่ สิบห้า ประมาณตีสองตีสามจะสามารถพัฒนากลายเป็นไต้ฝุ่นเกิดขึ้นได้
แล้วก็มีโอกาสที่จะเคลื่อนที่เข้าใกล้เมืองไทยของเราในช่วงวันที่
นะครับนอกจากนี้พายุลูกนี้เนี่ยนะครับยังเหนียวนำทำให้เกิดร่องฝนนะครับผาดพาดผ่านบริเวณตอนกลางของประเทศไทยในพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออก
นี่เป็นการคาดการณ์ลักษณะฝนวันนี้ตลอดทั้งวัน
สิบห้านาฬิกาจะพบว่ามีการก่อตัวของกลุ่มฝนค่อนข้างหนาแน่นในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออก
อาจจะตกหนักบางจุดจุดสีแดงที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะครับแถวพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
หลังจากนั้นในช่วงเย็นกลุ่มฝนนั้นก็จะมีการกระจายตัวเหมือนเดิม
แต่ว่าความหนักก็จะลดลงกว่าช่วงประมาณบ่ายแก่นะครับ
หลังจากนี้ครับช่วงเช้าในวันพรุ่งนี้ต้องระวังหน่อย
ใครที่อยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ มีโอกาสที่จะเกิดฝนอีกครั้งหนึ่งนะครับ
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตั้งแต่ตอนบนจนถึงตอนล่าง
เน้นฝั่งอันดามันนะครับก็ต้องเฝ้าระวังกันหน่อยนะครับ
ใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งใครที่จะออกทะเลในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
นอกจากนี้เองนะครับในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับ
จากการตรวจสอบในกรุงเทพมหานครนั้น
มีโอกาสที่จะเกิดฝนตลอดทั้งสัปดาห์นะครับ
ใครที่จะเดินทางท่องเที่ยวทำกิจกรรมกลางแจ้งนะครับ
ระยะนี้เป็นช่วงที่มีการเปลี่ยนผ่านของฤดูนะครับ
มีทั้งกระแสลมจากทางเหนือซึ่งเป็นกระแสลมเย็น
กระแสลมที่มาจากทางตอนล่างเนี่ยนะครับ
เป็นกระแสลมที่มีความชื้นมาเจอกันแบบนี้
ลักษณะฝนก็จะเป็นลักษณะฝนฟ้าขนองนะครับ

เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่า เจ็ด วันหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ
สถานการณ์ฝนในพื้นที่กรุงเทพมหานครนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้าง

สังเกตว่า เจ็ด วันโอกาสการเกิดฝนตกเกือบทุกวันนะครับ
และที่สำคัญนะครับอุณหภูมินั้นก็จะมีการลดต่ำลงจากช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ

ใครที่ออกไปกลางแจ้งเนี่ยนะครับ

จากจะต้องระมัดระวังการใช้ชีวิตแล้ว

และนี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ

เป็นต้นไปครับทั้งสองท่านครับ